ขนาดไหนแต่น้ำใจก็ยังมีอยู่ทั่วหนแห่งนะจ๊ะ
ไปดูที่แรกกันเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร
เจ้าอาวาสวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารและคณะสิทธิ์ชมรมคนรักพระธาตุ
ร่วมมือร่วมใจกันค่ะมาจัดตั้งโรงทานภายในวัด
เพื่อช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ
จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
โดยอาหารที่ทำภายในโรงทานก็มีมากมายนะคะ
มีทั้งข้าวเหนียวหมูทอดมีไข่ทอดมีแกงเขียวหวาน
หรือจะเป็นเมนูแซ่บอย่างตั้มบักฮุงกับมีเดอร์พ่อแม่พี่น้อง
บักฮุงมันคือ ตำส้มตำนี่แหละ
ดูสิถูกต้องแล้วเป็นเมนูยอดฮิตนะคะของคนประเทศไทยนี่แหละ
แล้วก็มีหลายคนนะเดินทางมารับอาหารไม่ขาดสาย
โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์เขาก็มารับอาหารจากที่นี่ด้วย
อนุโมทนาสาธุให้คนทำดีนะคะ
ส่วนใครที่จะไปรับข้าวเนี่ยก็ต้องขอความร่วมมือว่าให้คนให้เป็นคนที่เดือดร้อนจริง
ไปได้เลยนะคุณผู้ชมทุกวันตั้งแต่ห้าโมงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งคือสิบเอ็ดโมงอะถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะ
ตั้งแต่วันนี้จนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติแต่อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัย
ใส่ถุงมือไปก็ได้พกเจลคือดูแลรักษาความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็ส่วนรวมให้ดีนะจ๊ะ
อีกที่หนึ่งนะฮะ น้ำใจก็มีมา เต็มพิกัดเหมือนกัน
จังหวัดอุดรธานี ซึ่งแล้วน้ำใจสาวอุดรธานี ค่ะ โอ้โห
เจ้าของโรงสีข้าวเขาร่วมกับ
เจสบานนครอุดรธานี

เขาจับมือกันร่วมกันจัดบริการอาหารฟรี
ให้กับผู้ที่ตกงานจากผลกระทบเจ้าโรคโควิดสิบเก้า
ตอนนี้นะใครตกงานไม่มีเงินไปเลยฮะไปที่นี่ไปเอาข้าวไปเอาอาหารฟรี
รับไปเลยแต่ว่ายังไงซะหนึ่งคนต่อหนึ่งห่อนะฮะ

มีนี่เลยฮะร้านที่เขานำมาจัดไว้เนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นร้านกระเพราซาว ห้า สาขา อุดรธานีเออ ดิฉันเคย ทาน

ครับอยู่ตรงหลังวัดโพวราราม

อกจากนี้ยังมีร้านข้าวมันไก่ตอนห้าแยกอุดร
คือเขามาแจกเนี่ยนะช่วงเวลาไหนค่ะ

แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งนะก็คือร้านข้าวคั่วหัวหอมถนนนเรศวรเนี่ย
ร้านนี้เขาจะมาให้บริการตั้งแต่เวลาเที่ยงจนถึงบ่ายโมงนะครับ
มีทั้งมื้อเย็นมีทั้งมื้อกลางวันสะดวกสบายมาก
คือตามร้านต่างในอุดรธานีตรงนี้
เพราะว่าหลายร้านหลายสถานที่บริการต่าง
ต้องปิดตัวลงในช่วงนี้ตามมาตรการของทางภาครัฐไง
ถูกต้องแล้วนะคะแต่อย่างที่บอกแหละว่าหลายร้านเนี่ย